เหตุที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย นะคะครับ
อุ้มท้องอุ้มลูกมาเก้าเดือน
คลอดออกมาปรากฏลูกถูกขโมยนะคะ
เหตุเกิดที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ

ระหว่างการซ้อมแผนการหนีไฟค่ะ
นี่คือภาพขณะหญิงรายหนึ่งอุ้มเด็กหายออกไปจากโรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์เด็กหายครั้งนี้เกิดขึ้นที่ตึกคลอดชั้นสองโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ
นางยุภาวาธิคุณแม่ของเด็กนะคะ
อยู่ตำบลโนนสว่างอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็เล่าว่าได้เข้าไปทำคลอดเมื่อช่วงเย็นวันอังคารที่ผ่านมา

หลังคลอดเสร็จแพทย์พยาบาลก็ส่งลูกมาอยู่ในความดูแลบนเตียง
แล้วก็นอนเฝ้าอยู่หลายชั่วโมงจนลูกสาวนอนหลับ
ต่อมาสามีของผู้เสียหายคุณยุภา
ก็ได้ออกไปทำธุระข้างนอกโรงพยาบาล
ระหว่างนั้นคุณยุภาเกิดอยากเข้าห้องน้ำ
ก็เลยให้คุณแม่พาไปเข้าห้องน้ำ
โดยปล่อยให้ลูกสาวนอนบนเตียงเพียงลำพัง
แต่ว่าหลังออกมาจากห้องน้ำค่ะปรากฏว่าลูกหายไป
สอบถามเจ้าหน้าที่พยาบาลไม่มีใครทราบ
แล้วก็มีคนไข้ที่มาทำคลอด

เดินป้วนเปี้ยนวนไปวนมาอยู่ก่อนที่เด็กจะหายไปค่ะ
ขณะที่นายโชคชัยบุญวิเศษผู้เป็นพ่อ

กล่าวด้วยน้ำตากับทีมข่าวนะคะ
บอกว่าลูกที่ภรรยาคลอดออกมาเป็นลูกคนแรก

วิงวอนให้เจ้าหน้าที่และประชาชนที่พบเห็น
ช่วยตามเด็กคืนด้วย
ด้านพนักงานสอบสวนสพเมืองร้อยเอ็ด
พันธุ์ตำรวจโทสมัยมงคลชู
ก็บอกว่าเหตุเกิดช่วงชุลมุนค่ะ

ตรวจสอบแล้วในตึกไม่มีกล้องวงจรปิด
แล้วก็ตรวจสอบจากกล้องข้างนอกเอานะคะ

ออกไปโดยตำรวจยังไม่ปักใจ
ว่าเป็นคนร้ายที่ลักเด็กนะคะเพราะอาจจะเป็นคนที่มาคลอด
แล้วอุ้มลูกกลับบ้าน จะต้องมีการสอบสวนติดตามตัว
แล้วก็หาเบาะแสก่อนว่าผู้หญิงในภาพนี้ใช่คนร้ายหรือเปล่า
ซึ่งก็ขอความร่วมมือนะคะถ้าใครรู้จัก
ช่วยแจ้งหรือไปพบกับพนักงานสอบสวน
เพื่อให้เบาะแสเพื่อให้เกิดความชัดเจน
ถ้าไม่ใช่คนร้ายก็จะขยายผลหาเบาะแสทางด้านอื่นต่อไปค่ะ